ไหนนะครับ เข้ามาดูแลได้นะครับผม

อันนี้พี่สัมภาษณ์เบื้องต้นเนี่ยพี่เขาจะเจ็บที่หัวเข่าใช่ไหมพี่ พลเมืองดี
ก็เข้าไปตรวจสอบผู้ชายคนนี้มีคนขอความช่วยเหลือ
ของหมู่บ้านนาขุมที่นครปฐมช่วยตัวเองไม่ได้ค่ะ
เพราะว่าถูกรถเฉียวชนแล้วรถก็หนีไป
ตอนแรกมีเจ้าหน้าที่ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาล
แต่ทำแผลเสร็จแล้วเขาก็เอามาไว้ตรงจุดนี้จุดเดิม
ทีมข่าวของเราก็ลงไปนะคะไปพบกับชายเร่ร่อนคนนี้

ล้าไม่ได้กินข้าวมาสองวันแล้วก็น่าจะยังเจ็บอยู่นะคะ
ไปถามกับคุณจักรพงศ์กลิ่นเจริญชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า
เตี้ยเนี่ยค่ะเป็นคนไร้บ้านแล้วอยู่ที่ศาลาแห่งนี้นานปีกว่าแล้ว
ศาลานี้ก็ติดกับศาลเจ้าขุนไกล
แล้วในเตี้ยเองก็มีอาชีพรับจ้างทั่วไป
ชาวบ้านสงสารก็แบ่งอาหารให้บ้าง อ่า
เมื่อวันจันทร์ตอนที่ในเตี้ยกำลังขี่จักรยานกลับมาที่ศาลา
ปรากฏมีมอเตอร์ไซค์ย้อนสอนมาแล้วเฉียวชนในเตี้ยจนจักรยานล้ม
เตี้ยบาดเจ็บที่เข่าซ้ายขาทั้งสองข้างก็มีแผลนะคะ
ถลอกด้วยที่ข้อศอกพลเมืองดีก็แจ้งเจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาล
แต่เมื่อคืนนี้เขาผ่านมาที่นี่พบว่าในเตี้ยล้มกองอยู่กับพื้นข้างศาลานอนตากฝนอยู่
เพราะขยับตัวไม่ได้ก็เลยพามานอนในสาราค่ะ ฮะ
เตี้ยเองเนี่ยบอกกับเราบอกว่าอายุ สี่สิบสี่ ปีไม่มีญาติพี่น้องเสียชีวิตหมดแล้ว
ส่วนใครเฉียวชนก็จำไม่ได้จำได้แค่ว่าเป็นรถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินค่ะ
รู้ไหมรถอะไรชนจ๊ะ รถเครื่องนี่แหละ แต่สีฟ้าฟ้า
ชนแล้วเขาหนีเหรอ เออเขาก็ขับไปเขามาเขาเมียเขา
เรื่องนี้ค่ะเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก็มีหลายฝ่ายเข้ามาช่วยเหลือในเตี้ยนะคะ
เกลี้ยกล่อมอยู่นานถึงจะยอมกลับไปรักษาตัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณสุรศักดิ์ระพาเพศนักพัฒนาชุมชนเทศบาลเมืองนครปฐมบอกว่า
ก่อนหน้านี้ในเตี้ยอยู่กับพี่สาวแต่หลังจากพี่สาวเสียชีวิตไป
เมื่อปีที่แล้วก็มาอยู่ที่สาราแห่งนี้คนเดียวนะคะ
เพราะว่าเขาเป็นคนต่างด้าวไม่มีบัตรประชาชน

เบื้องต้นตอนนี้ส่งในเตี้ยไปรักษาที่โรงพยาบาลนครปฐมให้หายก่อน
แล้วเดี๋ยวจะประสาน ช่วยเหลือกับทางพัฒนาสังคม

เพื่อที่จะช่วยเหลือในระดับต่อไปค่ะ